ไม่น่าเชื่อจริงๆคุณผู้ชมว่าจะมีแบบ ผู้หญิงคนนึงนะคะเป็นคุณยายแล้วค่ะอายุหกสิบเจ็ด อยู่จังหวัดเลยต้องไปร้องมูลนิธิปวีนาต้องไปแจ้งความเพราะว่าถูกเด็กข้าง ครับ
บ้านอายุสิบห้าแล้วก็เป็นเด็กที่คุณยายท่านเนี้ย
เลี้ยงดูมาเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ของตัวเองอะค่ะ ครับ
เด็กอายุ๑๕คนนี้ข่มขืนคุณยายอายุหกสิบเจ็ด
แล้วก็เอาเงินคุณยายสามพันบาทที่ซ่อนอยู่ในเสื้อชั้นในไปด้วย
เนี่ยค่ะแล้วก็โอ้โหคุณยายบอกไม่ได้จริง
ต้องร้องขอเพื่อนบ้านให้มาช่วยรีบพาไปโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กวัยสิบห้าคนนี้
นางใหญ่นามสมมุตินะคะอายุหกสิบเจ็ดค่ะเป็นชาวจังหวัดเลย
ไปร้องมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพราะว่าถูกเด็กข้างบ้านอายุสิบห้า
ข่มขืนเมื่อกลางดึกสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
แล้วเด็กคนนี้คุณยายผู้เสียหายเขาบอกว่า
เลี้ยงดูเหมือนลูกเหมือนหลานรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
แล้วก็อยู่บ้านติดกันไปแจ้งความเอาไว้ที่สภภูเรือนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายค่ะ
คุณยายบอกเลยว่าโอ้โหร่องรอยบอบช้ำเต็มไปหมด
ตอนเกิดเหตุคุณยายอยู่บ้านคนเดียวหลับอยู่
รู้สึกตัวว่ามีใครก็ไม่รู้มาคล่อมทับร่างคุณยายอยู่ค่ะ
พอคุณยายลืมตาดูอ้าวก็เด็กข้างบ้านนี่นะ
เลี้ยงดูกันมาเหมือนลูกเหมือนหลานยายก็เลยถามว่ามาทำอะไร
เด็กวัยสิบห้าคนนี้บอกว่าเงินอยู่ไหน ถลกเสื้อยายเลยนะคะ อืม
คุณยายเก็บเงินเอาไว้ในเสื้อชั้นในอะค่ะ สามพันบาท
เอาหมอนอุดปากยายถลกเสื้อถลกผ้าถุงแล้วก็ข่มขืนยายค่ะ
กัดปากยายกัดหน้าอกกัดแขนกัดที่ตัวของยายเต็มไปหมดเลย
ทำอยู่แบบเนี้ยหกครั้งแล้วก็หลบหนีไปเอาเงินคุณยายไปสามพัน
คุณยายก็เลยร้องให้เพื่อนบ้านมาช่วยเพื่อนบ้านก็ส่งโรงพยาบาล
แม่เด็กค่ะแม่เด็กวัยสิบหกเนี่ยบอกกับนักข่าวของเราว่า
ก็รู้ว่าลูกชายไปก่อเหตุก็คือวันรุ่งขึ้นหลังจากก่อเหตุแล้ว
เพราะว่าออกไปตามหาลูกแต่ไม่เจอมารู้อีกทีคือลูกเนี่ยหนีเข้าป่าไป
แล้วพอกลับมาบ้านก็มาสารภาพกับแม่ว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนสองคน
กินไปสี่ขวดอะแล้วก็ไปข่มขืนนางใหญ่จริงแม่ก็เลยบอกว่า
อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกแม่เนี่ยประสบอุบัติเหตุจนสมองได้รับความกระทบกระเทือน
ก็เลยสมองไม่ค่อยดีสติฟั่นเฟือนเลยไปก่อเหตุนี้ค่ะ
บางครั้งอะพอเวลาแกไม่ได้กินยาจิตเวชอะแกจะหงุดหงิด
แกหงุดหงิดและแกไม่อยากจะพูดกับใคร
แล้วหมอเขาถึงว่าให้กินยาตัวเนี้ยต่อเนื่อง
เพราะว่าแกเรียนก็เรียนไม่ทันเพื่อน

ครูพาเคยไปเอายาตั้งแต่แกเริ่มเป็นตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
ตัวกับตำรวจตั้งแต่สิบหกมกราคมนะคะ
ก็ยอมให้ตำรวจยอมให้แบบดำเนินคดีลูกชายไปเลยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปเลย
แล้วก็ไม่โกรธชาวบ้านด้วยที่มาต่อว่าครอบครัว ตัวคุณยายผู้เสียหายเนี่ย
แม่เด็กที่ก่อเหตุบอกว่าต้องขอโทษคุณยายจริงเนี่ยค่ะไปขอโทษ
แล้วก็ยังคบหายังรักคุณยายยังแบบเป็นเพื่อนบ้านสนิทกันอะนะครับ
เพื่อนบ้านคนอื่นให้ข้อมูลเพิ่มนะคะบอกว่าเด็กชายวัยสิบห้าคนนี้ที่ก่อเหตุ
กับคุณยายวัยหกสิบเจ็ดอะ ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติ
ชอบไปดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำ เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นมาหลายรอบ อืม
แต่เห็นว่าเป็นเด็กไงอายุแค่สิบห้าก็เลยไม่อยากเอาเรื่อง
แต่พอไม่เอาเรื่องเด็กมันเลยไม่เข็ด
ก็นี่ไงมาก่อเหตุข่มขืนยายวัยหกสิบเจ็ดเลยอะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติแดงสมบูรณ์ผู้กำกับสพภูเรือบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งความก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะรวบรวมหลักฐาน
ขอสารเยาวชนออกหมายจับแต่ทางศาลบอกว่าควรออกหมายเรียกก่อน
แต่สิบหกมกราคมพ่อแม่ของเด็กที่ก่อเหตุพาเด็กไปมอบตัว
แล้วตอนนี้ฝากขังไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด

เพราะว่าคดีที่ก่อมันเกินกว่าเด็กแล้วล่ะนะ